คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องเศร้าที่แพร่กันหน่อย
คุณผู้ชมครับมีพายุฤดูร้อนพัดกระหน่ำมา

มันถูกลมพัดแล้วก็ทำให้ต้นไสล้มทับเด็ก

อืม
พ่อแม่ญาติพี่น้องคุณย่ามร้องไห้กันระงม

ใครจะไปคิดนะคุณ ใหญ่ขนาดนี้ อายุหก แล้วอายุต้นไทรเนี่ยเป็นร้อยปี
ผมไม่คาดคิดว่าพายุมันทำให้ต้นไสล้มลงมาทับน้อง
น้องเดินไปพอดีไปหยิบไอ้ลูกเห็บที่มันตกลงมาพอดีครับ

ตำรวจสพสองที่แพร่รับแจ้งเหตุ
ก็เลยเข้าไปตรวจสอบนะจุดเกิดเหตุเป็นบ้านไม้สักขนาดใหญ่สองชั้น
ในพื้นที่ตำบลเตาปูนนะครับ
หน้าร้านเป็นหน้าบ้านเป็นร้านขายอาหารตามสั่งแล้วก็ขายก๋วยเตี๋ยว
ต้นใส่คุณผู้ชมขนาดแบบหกเจ็ดคนโอบได้อะ
อายุเป็นร้อยปีมันมันถล่มมันทับคนนะครับ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาเป็นชั่วโมงครับจนไปเจอร่างของน้อง
อยู่ใต้ต้นไสครับนะอยู่ในซอกเลย
แล้วก็อยู่ข้างกับรถจักรยานสีชมพูคู่ใจของน้องนั่นแหละครับคุณผู้ชม
คืออยู่บ้านกับพี่สาวแล้วก็หลานอยู่ลมมาเลย
หน่ำแรงมากไอ้ต้นทรายอยู่หน้าบ้านมันหักโค้นทันทีทับทั้งบ้านทับทั้งคน
ตอนนั้นคุณยายอยู่หลังบ้านน้องเอวาเล่นอยู่หน้าบ้าน
และจุดที่ต้นไม้หักโค้นพอดิบพอดี
แต่คุณยายอุตส่าห์พยายามแบบในใจคิดว่าเฮ้ยมันต้องไม่มีเหตุการณ์ร้ายแรงเกิดขึ้นสิ
พยายามตะโกนหาหลานแต่ว่าไม่มีเสียงตอบรับ
สุดท้ายกลายเป็นเรื่องเศร้าเพราะน้องโดนกิ่งของต้นไสทับจนเสียชีวิต
ต้นใหญ่จริงร้อยกว่าปีบางทีรากมันไม่ได้เกาะยึดแล้ว
หลายพื้นที่มีเรื่องของลมพายุแบบนี้ระวังด้วยตรวจสอบเรื่องของต้นไม้ใหญ่ต่างด้วย
แล้วก็อาจจะต้องเป็นอีกหนึ่งอุทาหรณ์ที่พ่อแม่ผู้ปกครองพอมันหลังเกิดเหตุ
แม้ว่าลมมันจะสงบหรือว่าอะไรมันจะสงบไปแล้ว
อาจจะต้องบอกลูกหลานว่าอย่าออกไป
อย่าไปเข้าใกล้ลูกเห็บอย่าวิ่งไปเก็บอันตรายนะคะ